มากันที่บ้านนี้ก่อนบ้านนี้ก็ร้อนไม่ต่างกันคุณผู้ชมค่ะ

เหมือนจะเป็นเรื่องเล็กแต่บอกเลยว่าเรื่องนี้มีคนตายค่ะ
ลูกเลี้ยงวัยยี่สิบแปดปีนี่นะคะเขาใช้ไม้หน้าสามทุบพ่อเลี้ยงอายุหกสิบสองปี
เสียชีวิตคาบ้านเลยทะเลาะกันเรื่องไก่แจ้
ไอ้ไก่แจ้กุ๊กกุ๊กนี่แหละคุณผู้ชม
แต่ตายเพราะว่าอะไรอย่างหนึ่งแม่บอกว่าโอ้ยลูกชายไม่ได้ปกติดีเท่าไหร่หรอกติดยา
เหตุเกิดที่บ้านเลขที่เจ็ดหมู่เจ็ดตำบลบ้านพร้าวอำเภอป่าพยอมพัทธลุงค่ะ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบร่างนายบุญเสริมนวลใหม่อายุหกสิบสองปี
เป็นเจ้าของบ้านนะฮะนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่สภาพบาดแผลถูกทุบด้วยของแข็ง
เข้าที่ท้ายถอยเต็มเต็มหน้าผากด้านขวาแขนด้านขวาข้างศพเจ้าหน้าที่พบไม้หน้าสาม
แล้วก็มีดสั้นค่ะเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดแล้วนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวนายเดชสวงบุญสนิทหรือว่านายบอลอายุ ยี่สิบแปด ปี
ผู้ก่อเหตุค่ะไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายนี่แหละ
นั่งอยู่ในบ้านเลยในบอลเองก็มีบาดแผลเหมือนกัน
ถูกของมีคมเป็นรอยถากที่บริเวณแขนด้านขวาบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
เนี่ยนายบอล เอาตัวมาสอบปากคำที่โรงพักค่ะ
จากการสอบถามนางเยาวภาบุญสนิทอายุหกสิบสี่ปี
เป็นภรรยาของผู้ตายหรือว่าแม่ของในบอลคนก่อเหตุนี่นะ
บอกว่าเธออยู่กินกับนายบุญเสริมผู้ตายอยู่มาสิบห้าปีแล้วค่ะ
ส่วนในบอลเนี่ยเป็นลูกติดของเธอกับสามีเก่า
ในบอลเองมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดค่ะเวลาเมายาโอ้โห
แม่ห้ามไม่เคยฟังหรอกอารวาสทะเลาะกับคนในบ้าน
แล้วก็ทำลายข้าวของบ่อยครั้งค่ะก่อนเกิดเหตุนี่นะ
บอลเนี่ยใช้ไม้ตีไก่แจ้ของนายบุญเสริมที่เลี้ยงไว้
ตายไปหนึ่งตัวนายบุญเสริมก็ไม่พอใจค่ะ
ก็เข้าไปต่อว่าในบอลจนเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น
ส่วนในบอลเองมีไม้เป็นอาวุธค่ะนายบุญเสริมมีมีดเป็นอาวุธ
ช่วงเกิดเหตุแม่บอกว่าไม่กล้าเข้าไปห้ามจริง
เพราะว่าดูทะเลาะกันรุนแรงแล้วก็กลัวว่าลูกชายเธอเนี่ย
จะทำร้ายเธอด้วยอีกทั้งในบอลตัวลูกชายเนี่ยบอกว่า
แม่ออกไปแม่อย่าเข้ามายุ่งแม่เองก็เลยเดินหนีออกไป
ไปขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านค่ะให้แจ้งเจ้าหน้าที่
แต่พอพากันมาถึงบ้านอ้าวนายบอลใช้ไม้ทุบ
นายบุญเสริมเสียชีวิตไปแล้วค่ะ นายสุพินนวลเกลือ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบอกว่าที่ผ่านมานี่นะ
ในบอลเขาก็เคยมีเรื่องมีราวแบบนี้เมายาอารวาสบ่อยครั้ง
แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายคนในบ้านนะฮะ
จนกระทั่งมาเกิดเหตุสลดในครั้งนี้ค่ะ
ตำรวจเองเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาในบอล
ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เสียชีวิต
แล้วก็กรณีของยาเสพติดด้วยนะคะ